แถวมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีคุณผู้ชมครับ

โค้งไปแล้วทำให้คนขี่นั้นเสียชีวิตเลยนะฮะ

ในขณะที่ของรถของกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้เขาหลุดโค้งไปครับ อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนละกันอะไปเออ มันจะไปใส่รถเอ้ยเบรกเบรกเธอ น่ะว่าละโอ๊ย คอหักเลยไปไปไป คอหักเลยเธอ ไปเลยไปเลย นี่ฮะ
คนที่เขาติดกล้องหน้ารถเขายังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะฮะ

อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนละกัน

โชคดีมากนะที่เจ้าของกล้องหน้ารถไม่ไปทับ

เห็นเมื่อกี้ไหมว่าคอฟาดกับไอ้เสาที่บอกบอกทางโค้งอะ

นั่นแหละฮะต้องบอกว่าคอเขาบิดเลยนะ
พี่เบิร์ตบิดจากหน้าบิดมาข้างหลังเลยครับคือคอหักเสียชีวิตเลยนะฮะ นะครับ
ภาพค่อนข้างน่ากลัวนะครับนะรถคันนี้เขาก็ขี่กันมา
แล้วไปเจอกลุ่มเด็กแว้นก็รวมตัวกันออกทริปนี่แหละครับ
ก็เป็นเรื่องดีนะถ้าไปทำบุญกันแต่ว่าก็ขี่มาค่อนข้างเร็ว
แล้วก็ช่วงโค้งพอดีด้วยพอถึงจุดนี้มันเป็นช่วงอ่าช่วงโค้งลงเขาอะ
ปรากฏว่านะฮะก็คันที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะฮะขี่แซงขวาไป
มันช่วงที่ต้องเลี้ยวซ้ายไงมันโค้งมันค่อนข้างจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ควบคุมรถไม่อยู่แหกโค้งไปชนกับแท่งเบรีเออร์นะครับ
แล้วร่างของเขาเนี่ยเหวี่ยงไปชนแล้วก็ไปฟาดนะฮะ
คอของเขาไปฟาดกับเสาไฟอย่างแรงจนคอบิดหมุนกลับด้าน
เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุนะฮะจริงแล้วคันข้างหน้ามีล้มอีกหนึ่งคันด้วย
แต่อีกคันนึงเนี่ยน่าจะบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงของยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ
บนถนนมิตรภาพขาเข้าสระบุรีจุดทางโค้ง
ถึงหน้าค่ายเพชรรัฐที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี

บอกว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเด็กแว้นสายบุญแหละครับ
ขี่รถไปเป็นกลุ่มแล้วก็ไปทำวัดตามที่ต่าง
แต่ว่าก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ยังไงก็ขับรถก็ต้องระวังกันด้วยโดยเฉพาะช่วงโค้งแบบนี้นะ
อยากให้ดูทั้งเด็กแว้นและพ่อแม่ของเด็กแว้น
พี่เบิร์ตเรียกอาอาก็ได้อาขู่ให้กลัวเลย
นี่เป็นไงเด็กแว้น แว้นแบบนี้นะครับ ครับ
โอ้โหประสบอุบัติเหตุแบบนี้น่ากลัวนะครับอยากให้กลัวค่ะ